ติดตามความคืบหน้าจากคุณจิรภาสุริสุขรายงานสดมาจากสำนักงานกสทชครับ
แต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันเข้ามาจ่ายเงินค่าประมูลงวดแรกที่มีมูลค่ากว่า แปดพัน ล้านบาทหรือไม่
แต่ต้องเข้ามาชี้แจงว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเพื่อให้มีความคืบหน้า
นะครับ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์ก็บอกว่า อยากให้ทางสำนักงานหรือว่าทางตลาดหลักทรัพย์ร่วมกันเนี่ยประสานกับทาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรที่จะ ดำเนินการแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบว่าจ่ายหรือไม่จ่ายเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วถูกไหมครับ
ซึ่งผมก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็พยายามบอกส่งข่าวไปว่า

หรือจ่ายเงินจะถือว่าสละสิทธิ์รับใบอนุญาต
ด้านประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกตคให้ความเห็นว่า
หากไม่มีการเข้ามาชำระเงินงวดแรกเกิดขึ้นจะต้องถูกปรับหลายหมื่นล้านบาท
และส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจทีวีดิจิตอล
ที่อาจเสี่ยงถูกแบล็คลิสต์ เนื่องจากว่า ในหลักเกณฑ์ในการประมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า มันมีผลต่อกัน เนื่องจากใบอนุญาตทั้งกิจการโทรคมนาคมทั้ง วิทยุโทรทัศน์
เนี่ยก็อยู่ภายใต้กสทช ซึ่งถ้าหาก คณะกรรมการที่ปรึกษาทางกฎหมายและบอร์ดเนี่ยมองเห็นว่า สามารถที่จะทำได้เนี่ยผมผมคิดว่าก็คงจะต้องมีการทำอะไรในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังเชื่อว่าหากมีการนำคลื่นดังกล่าวมาประมูลใหม่
จะมีผู้เข้าร่วมประมูลอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะเป็นคลื่นที่สามารถนำไปต่อยอดโอกาสทางธุรกิจได้
ซึ่งปรากฏว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวใดจนถึงตอนนี้ค่ะ
และในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะมีการเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดกตคต่อไปเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะ
จีรภาสุริสุขข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานกสทช.
ค่ะ ขอบคุณครับ จับตาเส้นตาย สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที